จำนวนยอดแฟนบอลในการเข้าชมฟุตบอลไทยลีกในช่วงเกมแรกของสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
ดูการสองพันสิบเจ็ดเปิดฉากขึ้นมา

และอัตราในการเติบโตของจำนวนแฟนบอลนั้นขยายฐานเพิ่มขึ้นจากเดิมนะครับ
จากปีที่แล้วเพิ่มขึ้นมาสูงถึง สองร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ตีเป็น
อาจจะจำยากหน่อยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามีตัวเลขมาฝากกันนะครับ
ซึ่งบริษัทไทยลีกก็พูดถึงยอดแฟนบอลในสัปดาห์แรกออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ปรากฏว่าเกมระหว่างบุรีรัมยูเนเต็ดเจอกับชนบุรี มีแฟนฟุตบอลสูงที่สุดนะครับ
ในทุกคู่ก็คือ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด คน
อันดับสองเนี่ยเป็นเกมที่สุพรรณบุรีนะครับเปิดบ้านพบกับไทยฮอนด้า
มียอดแฟนบอลอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสิบหก คน
ส่วนที่น่าสนใจก็คือว่าสโมสรศรีสะเกษนะครับ
สถิติยอดแฟนบอลสูงสุดของสโมสรที่จำนวน แปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า คน
ซึ่งเป็นการทำลายสถิติเดิมที่เคยมียอดแฟนบอลที่ แปดพันห้าร้อยยี่สิบห้า คนในเกม
พบกับบุรีรำเมื่อฤดูการที่แล้ว
ขณะที่อันดับสุดท้ายของสโมสรนะครับ
จากความจุทั้งหมดประมาณ สองหมื่น คน
เมื่อมีการพิจารณาจากยอดแฟนบอลของสโมสรต่างในเกมแรกของฤดูกาลเทียบกับปีนี้นะครับ
จะพบว่าบุรีรำมีเปอร์เซ็นต์ในการเติบโตของแฟนฟุตบอลสูงที่สุดถึง สองร้อยห้าเปอร์เซ็นต์
รองลงมาคือศรีสะเกดมีอัตราในการเติบโต หนึ่งร้อยสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ส่วนความเคลื่อนไหวของตลาดซื้อขายนักเตะล่าสุด
ธรรมนูลสาลีอดีตนักเตะเยาวชนของเมืองทองยูเนเต็ด
เป็นที่เรียบร้อยหลังจากไปทดสอบฝีเท้าอยู่สองสัปดาห์
ธรรมนุนก็บอกนะครับว่าการค้าแข้งในครั้งนี้ก็จะสร้างโอกาส
ซึ่งเป็นหลีกสูงสุดของเกาหลีใต้ในอนาคตต่อไปครับ